มาดูผู้ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์โควิด สิบเก้า
คุณผู้ชมจำพระเอกแล้วก็นายแบบหน้าลูกครึ่งคนหนึ่งได้ไหม
คุณเบิร์ตพิทยานบรนอง
โอ้โหเป็นพระเอกที่หล่อมากคุณดูสิ

ผมจำละครของเขาได้

วังน้ำวนสมัยคุณเบิร์ตพิทยา
สมัยคุณใหม่เจริญปูระ
คุณมาช่าคุณมหาทัยพิจิตรา

แต่ว่าตอนนี้ถามว่าคุณเบิร์ตหายไปไหน
คุณเบิร์ตได้รับผลกระทบจากโควิดสิบเก้าเหมือนกัน

อดีตดารานักแสดงชื่อดังอย่างคุณเบิร์ตพิทยา

เขาปักหลักใช้ชีวิตอยู่ที่จังหวัดเชียงใหม่
คือทำงานที่บริษัททัวร์

แต่ช่วงมีการประบาดของโควิดสิบเก้ามาสองปี
ทำให้ตอนนี้คุณเบิร์ตขาดรายได้ไม่มีงานแล้ว
เขาก็หันมาทำธุรกิจขายกาแฟอาหารเสริม

และนี่ครับชุดเครื่องแบบของเขาคุณ
บริการรับส่งอาหารเพื่อหารายได้มาเลี้ยงชีพนะครับ
คือทีมข่าวของเราไปคุยกับคุณเบิร์ตพิทยานะ
เปิดใจคุยกับผู้สิทธิ์ข่าวของเราที่จังหวัดเชียงใหม่

แต่ก็คิดว่าก็ยังมีอีกหลายคนที่ลำบากกว่าเรา

ส่งอาหารเป็นรายได้เลี้ยงชีพ

ยังไม่มีรายได้ที่เพียงพอกับรายจ่าย

แต่คาดว่าอีกไม่นานก็คงมีรายได้พอเลี้ยงชีพ
ทุกอาชีพหาเงินด้วยความบริสุทธิ์ใจ
ไม่คิดอายใครเลยเอาฟังเสียงคุณเบิร์ตนะครับ
ปัจจุบันนี้ก็หันมาขับแก๊ป
มา เลี้ยงชีพตัวเองครับ
อืมผลกระทบจากรายได้หลักเป็นไงบ้างครับ

คืองานมันหายากตอนนี้

แล้วก็อายุเราก็มากขึ้น
แล้วก็คิดว่าเราจะทำอะไรดี
แล้วก็มาสรุปตรงที่ว่าเรามาขับแก๊ป

มันก็เป็นอาชีพที่อิสระด้วย

ได้รู้จักเพื่อนใหม่

สิ่งที่เขาใช้ชีวิตแล้วก็ต้องต่อสู้ในช่วงโควิด สิบเก้า

ว่าไม่อายใครมันเป็นอาชีพบริสุทธิ์นะฮะ

ผู้หญิงคนหนึ่งคุณโพสต์เฟซบุ๊กนะ
ถือทัพพีเงินไว้หนึ่งทัพพีหนึ่งอัน

เอาทัพพีซึ่งเป็นสมบัติที่สืบทอดจากแม่จากยาย
สมบัติชิ้นสุดท้ายเอามาขายในราคา สองพัน บาท
เผื่อใครสนใจทักมาได้
ไม่เก็บเงินปลายทางนะครับ
ผู้สิทธิ์ของเราเดินทางไปที่ตำบลเสดียงอำเภอเมืองจังหวัดเพชรชบูรณ์
ก็ไปพบกับคนที่โพสต์ก็คือนางสาวสุกัญญารักชาติอายุสามสิบหกปี
เธอบอกว่าเธอเป็นแม่เลี้ยงเดี่ยวนะมีลูกสองคน
ลูกสองคนนี้อยู่มห้าแล้วก็ปหกขออภัยปห้านะครับ
แต่ก่อนเป็นลูกจ้างล้างจานและทำความสะอาดที่ร้านอาหารตามสั่งแห่งหนึ่ง
ก็ได้ค่าจ้างวันละสองร้อยบาทก็ยังจะพอเพียงอยู่บ้างนะครับ
แต่ว่าเมื่อวันที่ แปด เมษายนทางร้าน
แจ้งว่าหยุดขายเนื่องจากผลกระทบจากโควิด สิบเก้า
เธอก็เลยหันมาเก็บของเก่ารับซื้อของเก่าแล้วก็นำมาซ่อมแซมซะก่อน
แล้วเอาไปขายต่อที่ตลาดนัดในตัวเมือง
แต่ก่อนขายได้บ้างไม่ได้บ้างแต่ก็ขายได้ประมาณสักครั้งละ สามสี่
บางวันขายดีก็ห้าร้อยบาทนะครับ
แต่พอโควิดระบาดหนักโอ้ขายของเก่าขายแทบไม่ได้เลยนะครับ
ตอนนี้ใช้เงินจนหมดแล้วแทบไม่เหลือเงินติดตัวแล้วนะคุณนะ
มีภาระค่าไฟค่ากินอยู่ค่าดูแลลูกข้าวสารก็จะหมดหม้อหมดถังแล้ว
ไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรทรัพย์สินในบ้านไม่มีอะไรที่มีค่า
ยกเว้นนี่ครับทัพพีเงิน ถ้าเป็นเงินแท้มันก็มีค่าอยู่นะนะครับ
แล้วก็เป็นของเก่าแก่เป็นมรดกที่แม่เอามาจากยาย
แล้วเอามอบให้เมื่อสิบปีก่อนนะครับ
ตั้งใจขาย สองพัน บาทไม่รู้จะขายได้หรือไม่
แต่ขอโพสต์ไว้ก่อนนะเป็นกำลังใจให้นะครับ
ค่ะนี่ก็เป็นผลกระทบเกี่ยวกับเรื่องของโควิด สิบเก้า นะคะ